อันนี้ดีกว่าอันนี้ ของฉัน เด็ด มาก อะไรอยากรู้อะไร นี่อยากรู้ นางร้ายนางร้ายปลอแอ นจี้เขาใส่

อุตส่าห์ใส่เขามาในวันนี้เนี่ย

ในความรักของนางร้ายป่อ

เหมือนอย่างที่แบบว่าเราเห็นซะแล้ว

กอดเงินกอดทองเหมือนที่เรารู้

กอดผัวตัวเองอย่างมีความสุข

นะชนิดที่เรียกว่าทุ่มเทให้กับลูกมากเลย

จนลืมที่จะเช็คข่าว

เขียน เขียนให้หนูหน่อยพี่รู้แล้วเหรอ?

อ๋อหนูเห็นแล้วพี่หนูเห็นแล้ว

ครอบครัวสวยหรูอย่างนี้ดูแล้วน่าอิจฉามากเลยทีเดียว
แต่แล้วมันก็แค่มายาล้วนกันเลย

หนูดอกหนูดอกนี่คืออะไร หนูดอกคืออะไร
แล้วก็ เว้นวรรค ยาวๆไปแล้วก็มีคำว่าทองนี่เขียนตาม ข่าวมา จุดจุดจุด

แฉว่าสามีหน้าหล่อของน้องนางร้ายปอเนี่ย เออ คือตัวต้นข่าว
ไป กิน ข้าวในโรงแรมกับสาวอวบอึม ใช้ชื่อนี้ ไปทำอะไร คะ
เขาไปคุยธุระหรือเปล่า

ก็นี่ไงมันเขียนมาอย่างนี้ไม่ไม่ใส่ไม่ใส่นางชะนีนางนี้เป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้
ถึงได้มาสนิทอะไรถึงขนาดนี้เขาบอกมาอย่างนี้นะ
หนูดอกเว้นวักไปยาว
หนูดอกเขาเป็นเจ้าของเพจ อยากจะบอกว่า
ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยเขาเดินเข้าไปในโรงแรม

อีนี่เขาก็ไปกินข้าวก็ได้นะ โรงแรมชื่อดังไปกินข้าว
หรือว่าไปคุยงานก็ได้นะ
แล้วผู้หญิงเนี่ยนะเดี๋ยวนี้มันก็อวบอึมกันทุกคนอยู่แล้ว

กินกูต้าไทโอนฉีดเข้าไปทำหน้าอกอะไร

นางปอร้ายเนี่ยนางเอก

เห็นเขากินข้าวเฉยเนี่ยนะ นางนางร้ายปอเนี่ยนะก็มัว

เลี้ยงลูกในที่สุดสามีตัวเองก็ไป
วุ่นวายอยู่กับคนอื่นแล้วมันจะยังไง หรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ ถ้าอยากจะรู้ละเอียดกว่านี้ อยากรู้ละเอียดกว่านี้นะฮะไปดูเงาเขาเห็นเป็นเงาอยู่

ใช่ ปอเยอะ ปอนี่ปอเยอะนะดู